ส่วน ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือพื้นที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก
บ้านสามขาใต้ ที่ตำบลป่าคำหลายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับ
เงียบเหงาเลยนะครับเด็กมาเรียนน้อยอย่างเห็นได้ชัด
ปกติที่นี่มีเด็กสามสิบหกคนแต่วันนี้ผู้ปกครอง พามาส่งที่โรงเรียน สิบเอ็ดคนเท่านั้น
ศูนย์เด็กเล็กอีกสองแห่งเด็กก็มาไม่ถึงครึ่งนะครับ
คุณครูบอกว่าหลังจากทราบข่าวการเกิดเหตุที่หนองบัวลำพู
คนที่นี่ก็เศร้าสะเทือนใจเหมือนกัน ผู้ปกครองเองก็ยังกังวลใจเรื่องความ ปลอดภัย
เกรงว่าเดี๋ยวจะมีอันตรายอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าก็เลยไม่พาเด็กมาเรียนก็หลายคนอยู่เหมือนกันนะครับ ค่ะ